มันมีกรณีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นผลพวงตามมา

มีข่าวว่าคุณกระติกเนี่ยเขาจะฟ้องคนที่ออกมาปั่น
อ่ามาสร้างเรื่องสร้างราว
ออกรายการโหนกระแสพี่หนุ่มบอกสะดุ้งเลยพี่หนุ่มสะดุ้งเลย

ใช่พี่หรือเปล่ากติกบอกไม่ใช่ไม่ได้ฟ้อง
ประชาชนทั่วไปชาวหนกชาวเน็ตทางสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์
เธอต่อว่าต่างนานาผิดบ้างถูกบ้างอะไรก็แล้วแต่

เพราะเขาอาจจะไม่รู้จักเรา

เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามที่คนปั่น
แต่คนปั่นเนี่ยเธอบอกว่าหนูไม่ได้อยู่บ้านเฉยนะ
ค่ะบอกว่าที่หนูเงียบไปไม่ใช่อยู่บ้านเฉยนะนี่
คือเมื่อวานเนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยบอกในรายการข่าวประมาณว่า
ได้ข่าวมานะ ว่าคนบนเรือเนี่ยเขาจะฟ้อง
บุคคลอยู่สองสามคนหรือว่ากี่คนก็แล้วแต่เนี่ย

อย่างเช่นแอนนาหรือว่าคุณหมอของขวัญ

ก็เลยถือโอกาสถามคุณกติกว่าเออตกลงจะฟ้องจริงหรือเปล่า

ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะ
แต่ถ้าความคิดเห็นนั้นทำให้คนอื่นเข้าใจผิด

ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานฟ้องเอาผิดบุคคล สองถึงสี่ คน
ที่พูดพาดพิงทำให้เธอเสื่อมเสีย
พูดในข้อความอันเป็นเท็จ
กระติกบอกว่าในส่วนของประชาชนคนทั่วไปเนี่ย
ก็พอเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะเข้าใจไปต่างนานา
ถูกบ้างผิดบ้างก็ถือว่าไม่ว่ากัน
แต่สำหรับคนที่เป็นตัวปั่น

ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
นี่แล้ววันนี้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนี่ปล่อยประโยคเด็ดวลีเด็ดเลย
บอกเห็นเงียบอย่างนี้หนูไม่ได้เก็บตัวอยู่บ้านนะพี่
นี่นะฮะ หลายคนก็เลยเชื่อว่าเธอคงจะเดินหน้าฟ้อง
คนที่ทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียอย่างแน่นอน
แล้วเธอก็ขยายความเพิ่มเติมว่าอย่างช่วงนี้เนี่ย
เธอก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละเจ้าหน้าที่ให้ไปให้ปากคำเธอก็ไป
ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนทุกวันตามปกติ คือประเด็นนี้
แม้คุณกติกจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะเธอบอกไม่ขอพาดพิงถึงใคร
ใครพูดอะไรไว้ก็รอรับผิดชอบกันไปก็แล้วกัน
จงรับผลกระทำเหล่านั้นเองก็แล้วกันแต่หลายคนก็เชื่อมโยงไปว่า
จะเป็นคุณแอนนาหรือเปล่า คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
แล้วก็คุณฮิปโปที่เป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึงด้วย ค่ะ
แล้วเธอบอกว่าพี่หนุ่มถามใช่ไหมบอกมีอะไรจะฝากถึงบรรดาบุคคลเหล่านี้ไหม
เธอบอกไม่มีอะไรจะฝากถึงนะหรือคุณแอนนาเธอบอกเธอก็ไม่มีอะไรจะพูดถึง
หลังจากที่คุณกติกให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นไม่กี่นาที แอนนานี่เคลื่อนไหวผ่านเพจเฟซบุ๊กเลย
นี่เหนื่อยจัง เมื่อไหร่เรื่องร้ายๆจะผ่านไปหมดสิ้นสักที
นี่นะฮะแล้วมีอีโมจิ รูปร้องไห้ ก็มีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจนะฮะ ค่ะ
เราก็พยายามจะติดต่อสอบถามพูดคุยด้วยเธอบอกเธอยังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วกัน
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อวานเนี่ยเธอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเอาไว้นะครับ
บอกถ้าโดนฟ้องเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแล้วก็ต้องการให้ทุกคนเนี่ยไปสนใจเรื่องทางคดีเป็นหลักมากกว่า
ต้องใช้ตามสัญลักษณ์ที่กรุงเทพกำหนด
เรื่องฟ้องก็คือไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นโฟกัสคดีดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คดีเหมือนกำลังดำเนินมาในจุดที่กำลังจะคลี่คลายแล้วค่ะว่า
สรุปแล้วเรื่องราวเป็นยังไง เพราะว่าล่าสุดก็เห็นว่ามีคนมาสารภาพแล้ว
ส่วนตัวความคิดเห็นพอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ไหมคะเย็น
อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงพอใจหมดเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่โต้ตอบกันที่แอนนาบอกไป
แอนนาไม่โต้ตอบแอนนาหยุดมานานมากสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะคะ
คือตัวส่วนตัวเลยเราหยุดมานานมาก
แต่ว่าในฐานะของการเป็นพิธีกรเราอาจจะมีต้องเล่าข่าวบ้าง
แต่ใน ส่วนตัวเวลาที่มีใครมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยอันนั้นเลี่ยงที่จะไม่คุยอืม
ส่วนคุณฮิปโปนะครับ เราก็สอบถามไปนะครับ
คุณฮิปโปบอกว่าก็ไม่ได้กังวลหรือว่าหนักใจอะไร
กระติกเขาจะฟ้องเธอกับแอนนา
เพราะที่ผ่านมาเธอไม่เคยพูดใส่ร้ายสร้างความเสื่อมเสีย
เพียงแต่นำข้อมูลที่กระติกให้ในช่วงเวลานั้นมาบอกต่อ
เพื่อให้ผู้ติดตามประเด็นการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยได้ทราบความเคลื่อนไหวก็เท่านั้น
ได้ ประเด็นนี้ได้มีการพูด อืม ณ
ตอนนี้ความรู้สึกคือเฉย ครับ เพราะสิ่งที่เราถาม
แค่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาบอกเขาเล่าหมดแล้วอะ
เราก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าพี่กติกเล่าแบบนี้

อยู่ที่ดุลพินิจตำรวจอยู่ที่ทางคุณแม่ทั้งหมด

เหมือนพี่กติกสัมภาษณ์ว่า ครับ อืมเราคือคนที่ อ่ามีคุณโมอามีนานะฮะคุณโมอามีนานี่ก็เป็นรุ่นน้องที่รักกันมากกับคุณแตงโม
นี่ครับ ก็ถูกมองว่าเอ๊ะจะเป็นหนึ่งคนที่ถูกฟ้องด้วยหรือเปล่านะเห็นคุณกติกบอก สองถึงสี่ คน
นะคุณโมอามีนาเนี่ยบอกว่า ไม่กลัวที่จะโดนฟ้องนะฮะนี่นะครับ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นว่าในโลกออนไลน์ก็พูดคุยกันเยอะหลายคนก็ให้กำลังใจ
ว่าแสดงความห่วงใยกันนะครับโดยเฉพาะคุณแอนนาเนี่ยบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เหมือนกับเธอก็เครียดมากแล้วอาการซึมเศร้าเหมือนกับกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ แต่มีอีกค่ะที่ถูกพาดพิงถึงว่าอาจจะโดนฟ้องหรือเปล่า
ก็คือมีชื่อของคุณหมอของขวัญด้วยใช่ไหมคะครับหมอของขวัญก็เลยมีการเคลื่อนไหว
มีการโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้แบบนี้ค่ะข่าวเพียบหมอจะถูกฟ้องโอเค จัดไป
นิทานเฟสสามมาค่ะ พรุ่งนี้อังคารห้าเมษายนไลฟ์เพจนี่นะคะในเพจของคุณหมอนะคะ โอ้โห
ก็หมายถึงวันนี้ล่ะสิใช่ไหม นี่ทุ่มสองทุ่มไม่แน่แต่ถ้าประเทศนี้พูดความจริงไม่ได้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ นี่ทุ่มสองทุ่มน่าจะไลฟ์ไปแล้วเนาะ คุณหมอโพสต์เอาไว้เมื่อวานนะสิ
ใช่ค่ะนี่นะคะชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นไปให้กำลังใจกันจำนวนมากนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ถามหมอของขวัญคุณหมอของขวัญก็เลยบอกว่าตอนนี้
หมอของขวัญก็รู้ว่ากระติกโกรธหมอเพราะโดนด่าโดนตำหนิผ่านการสดใน เฟซบุ๊ก
ช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่พอมีกระแสข่าวว่าจะถูกฟ้องกลับ
หมอของขวัญยอมรับว่าก็กังวลอยู่เหมือนกันแต่ยืนยันว่าสิ่งที่พูดหรือวิจารณ์ไป
พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจและอยากให้แตงโมได้รับความยุติธรรม
เพราะที่ผ่านมาหมอเคยบอกไปแล้วว่ากระติกเป็นเพื่อนรักของแตงโม
เป็นคนที่รู้ความจริงควรพูดความจริงที่เกิดขึ้นบนเรือในวันเกิดเหตุ
หมอของขวัญบอกว่าเดี๋ยวรอรับหมายค่ะ
รอรับหมายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อยากฝากถึงกระติก ว่าที่ผ่านมาหมอหวังดี หมอหวังดีนะเป็นห่วงน้องอีสเตอร์ลูกของกระติกด้วยนะคือเด็กก็ไม่เกี่ยวข้องอ่าอืม
เรื่องทุนการศึกษาน้องอีสเตอร์จริงนี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวตรงนี้กันอีกทีก็แล้วกันนะ
ใช่ค่ะว่าตกลงแล้วคุณกระติกจะฟ้องใครบ้างค่ะ